จะกลับไปติดตามบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ติดตามจากคุณพลอยสจิบริธิสินรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ
ค่ะสถานการณ์ที่บริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกายนะคะ

เนื่องจากเป็นประตูที่จะผ่านเข้าไปยังพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
ที่คาดว่าเป็นที่รักษาอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการขอความร่วมมือค่ะ
ให้ทางวัดนะคะลื้อถอนเต็นท์ที่มีการตั้งอย่างผิดกฎหมาย
ที่บริเวณถนนเรียบคลองแอนออกจากพื้นที่ทันทีค่ะ

ที่ตำรวจค่ะได้ปิดล้อมพื้นที่วัดพระธรรมกายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
โดยที่บริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกายนะคะ
ตำรวจภูทรคลองหลวงค่ะก็ได้เตรียมนำรถยกนะคะ
มาทำการรื้อถอนเต็นท์และประตูเหล็กค่ะ
ที่มีแสลนสีเขียวกั้นอยู่ออกจากถนนเลียบคลองแอน
เนื่องจากพื้นที่นี้นะคะเป็นถนนสาธารณะค่ะ
แต่ทางวัดพระธรรมกายนะคะได้นำเต็นต์มาตั้ง
และได้นำรั้วเหล็กมากั้นห้ามให้บุคคลภายนอกเข้าออก
ซึ่งนั่นนะคะก็ถือว่าผิดกฎหมายค่ะ
โดยบรรยากาศโดยรอบนะคะก็ได้มีศิษยานุศิษย์ค่ะ
เฝ้าสังเกตการรอบนอกตลอดเวลา
ขณะที่ภายในเต็นท์นะคะก็ได้มีพระสงฆ์ค่ะและศิษยานุศิษย์อีกส่วนหนึ่งนั่งปิดทางเข้าออกแล้วก็สวดมนต์กันอย่างต่อเนื่องรวมถึงบริเวณประตูทางเข้านะคะก็ได้มีการเข้มงวดและคัดกรองบุคคลที่จะผ่านเข้าออกบริเวณนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งขณะที่ดิฉันกำลังรายงานสดอยู่นี้นะคะ
ที่บริเวณรั้วเหล็กจุดตั้งเต็นท์ถนนเรียบคลองแอนบริเวณประตูห้า
ก็ได้มีกำลังเจ้าหน้าที่กว่า สามร้อย นายในชุดปราบจลาจลค่ะ
เตรียมกำลังพร้อมที่จะเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างผิดกฎหมายบริเวณนี้ค่ะ
โดยได้นำกำลังนะคะเข้ากดดันบริเวณหน้าเต็นท์อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะตำรวจก็ได้มีการประสานงานไปยังตัวแทนของวัดนะคะให้ออกมาเจรจาค่ะ
แต่ว่าผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่พบตัวแทนออกมาเจรจาแต่อย่างใดค่ะ
ตำรวจนะคะจึงได้ทำการประชุมร่วมกันค่ะแล้วก็จัดกำลัง เข้าประชิดประตูเพื่อเตรียมรื้อถอนค่ะ
ขณะที่ทางวัดนะคะก็ได้นำสแลนสีเขียวค่ะเข้ามากั้นเพิ่มเติมด้านในนะคะอีกหนึ่งชั้น
รวมถึงทางคณะศิษยานุศิษย์ค่ะก็ได้มีความเคลื่อนไหวโดยการมารวมตัวกันนั่งสวดมนต์ปิดทางเข้าออกเอาไว้นะคะ
รวมถึงบรรยากาศรอบนอกเนี่ยก็ได้มีคณะศิษยานุศิษย์อีกส่วนหนึ่งค่ะ สังเกตการอยู่บริเวณรอบนอกนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการเจรจากับทางวัดนะคะ ไม่ให้เข้าไปยังพื้นที่ค่ะโดยอ้างว่าต้องรอพบทนายในการเข้าเจรจาก่อน
ค่ะ ค่ะจนถึงขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรึงกำลังอยู่บริเวณพื้นที่ที่จะต้องทำการรื้อถอนให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ